ท้องร้องใช่ไหมหิวอย่างนี้เดี๋ยวเสิร์ฟข่าวก่อนเลย

แต่ที่ไม่ลืมนี่คือข่าวแซ่บรอเสิร์ฟเลยนะครับ
ข่าวแรกเลยอย่างที่คุณมิ้นบอกไป
ใครไปถ่ายวงถ่ายแบบเซ็กซี่ใช่ไหมนี่ไง
นับวันอุณหภูมิประเทศไทยเขาบอกทวีคูณร้อนแรงขึ้นไปอีกนะคะ
สาวในวงการเนี่ยหันมาสลัดผ้าถ่ายแบบกันมากขึ้น
ล่าสุดนางเอกสาวตาวาวนี่คนนี้เลย

วาวานิชารีไปดูกันค่ะว่าเซ็กซี่ขนาดไหน

เขาบอกว่าจะเป็นนางเอกยุค สองพัน
จะมากระมิดกระเมียนใส่เสื้อคอเต่ากระโปรงยาวคลุมข้อเท้า
คงจะใช่ที่คงจะใช่เรื่อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าสาววาวานิชารีนะคะก็เริ่มหันมาเอาดีทางสายเซ็กซี่
นี่เห็นเขาหลายเล่มแล้วนะต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นที่เผยเนื้อหนังมากขึ้นเรื่อย
เป็นแฟชั่นเซ็ตที่ต้องบอกว่าน่าจะมาถูกทางเขาว่ากันอย่างนั้น
ตั้งแต่เปิดศักราชมานี่นะคุณนิตยสารดังหลายฉบับ
จองสาววาวามาขึ้นปก
แต่เอาจริงถ้าเขาแต่งตัวปกติแบบนี้เราไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นสาวเซ็กซี่

ก็จะดูใสดูหวานดูเด็ก
ดูเป็นสาวลุยๆ เมื่อสักครู่นี้เลยต้องร้องว่าอุ้ย
ตกใจเลยใช่ไหมแต่อย่างที่บอกไปแหละผู้ชายเห็นแล้วก็โอ้โหชอบกันยกใหญ่เลยนะครับ
ไปถึงสาวสาวก็อิจฉาหุ่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าสาววาวาครั้งนี้เธอขออัพเลเวลความเซ็กซี่
ลงทุนสลัดเสื้อผ้านี่อย่างที่เห็นแหละบิกินี่ตัวจิ๋วเลยนะครับ
พร้อมกับโพสต์ท่าสุดเยาว์ยวนท้าสายลมแสงแดดเรียกได้ว่า ลืมไปเลยว่าเคยแบ๊ว
เห็นแบบนี้แล้วนะคะแน่นอนล่ะคอลัมน์ดังประจำวันอาทิตย์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างมาลัยไทยรัฐ
ก็เลยต้องรีบเคลียร์พื้นที่ให้เธอรัวลงไปเลยหน้าหนึ่งนะคะเซ็กซี่มากเลย
เธอสวยเพราะดื่มน้ำมะพร้าวสิบลูกหรือเปล่าต่อวันเนี่ย อันนี้เป็นเคล็ดลับของดารายุคใหม่แล้ว
ผิวสวยอะไรแบบนี้ ตอนเด็กคุณแม่ดิฉันต้องกินโอเลี้ยงแน่